ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ก่อนนะครับ
วันนี้ก็ถ้านับวันก็หกสิบเก้าวัน
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่เด็กหายตัวไปจากบ้าน
ที่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
วันนี้ไปดูความเคลื่อนไหวที่บ้านลุงพลก่อนนะครับ
บ้านของลุงเขยน้องชมพู่ที่แม่น้องชมพู่เองก็ตั้งข้อสงสัย
เรื่องช่วงเวลาที่ยังตอบคำถามไม่ได้สิบเอ็ดพฤษภาคมบางช่วงเวลา

จะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่หรือไม่

ถูกต้องเมื่อวานก็มีคนมา ค่ะ
มาให้กำลังใจบอกว่าดูข่าวแล้วนะ
ก็ไม่เชื่อว่าลุงพลเนี่ยจะเป็นคนร้าย
อยากมาให้กำลังใจฝั่งแม่น้องชมพู่ก็อยากให้กำลังใจนั่นแหละ
แต่มาที่บ้านลุงพลก่อนค่ะนี่ฮะ

ไม่รู้ไปวัดไหนไปทำพิธีที่ไหนอะไรยังไง

ไปหาหมอธรรมหมอทรงบ่อย ก็เลยเจอแต่ติฮะ คุณกิตติศักดิ์นะผู้สื่อ
ให้ด้วย ดูข่าวและติดตามข่าวมานาน

เป็นผู้ต้องสงสัยค่ะคือเขาบอกว่าฝั่งแม่น้องชมพู่เองเขาก็เห็นใจสงสารนั่นแหละนะ
ก็เหมือนกับลุงพลอันนี้ลุงพลเมื่อวานนะฮะเสื้อสีเหลืองเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีคนมา
เห็นไหมมาเจอลุงพลแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ลุงพลก็ตื้นตันใจ
แต่วันนี้มาเนี่ยไม่เจอนะฮะเพราะว่าลุงพลกับป้าแตนไม่อยู่บ้านนะครับ
นี่ฮะ ก็เลยเจอติแทนได้คุยกับติแทนคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
นะ นี่ฮะเธอ บอกว่าก็ดูข่าวทุกวันนะฮะ ทีมข่าวคุณกิติศักดิ์ก็บอกว่า
คือลุงพลแกก็ไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกช่วงนี้ก็ไปทำภารกิจนู่นนี่นั่น
หลายสิ่งหลายอย่างออกไปนอกบ้านบ่อยนะติก็เลยนี่ฮะเป็นตัวแทน
ตัวแทนของใครไม่รู้ แต่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเขาบอกเจอติพอดีเลย
ดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์ทุกวัน ถ่ายกติก็ได้
ขอถ่ายรูปกับคุณกิติศักดิ์หน่อยนี่ฮะเห็นไหมตีก็โอ้โหเต็มที่เลย
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะฮะผู้ที่เดินทางมาที่บ้านลุงพลวันนี้

แม่ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะไปแวะลุงพลให้กำลังใจ
ยังเตรียมฝ้ายผูกแขนมาด้วยนะจะมาผูกแขนให้ลุงพล
ก็จะบอกว่าลุงมาให้กำลังใจลุงนะดูข่าวมาตลอด
สงสารลุงพล คิดว่าลุงพลคงไม่ใช่ล่ะ
ลุงพลช่วยอยู่บ้านหน่อยมาให้กำลังใจถึงที่แล้ว
น้องไม่เจอลุงพลเลยแล้วอีกเมื่อไหร่ลุงพลจะกลับบ้าน
นี่ฮะบ้านลุงพลอยู่ริมถนนค่ะที่บ้านกอกนะฮะ
ก็เลยแวะง่ายหน่อยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอค่ะครับอ่าซึ่งจริงจริงวันนี้เขาก็ไปเที่ยวกันต่อใช่ไหม
ไปเที่ยวกันต่อค่ะคือจริงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนหนึ่ง
ก็คืออยากมาให้กำลังใจทั้งจะลุงพลแม่น้องชมพู่
หรือว่าชาวบ้านกรอกแหละแต่ว่าหลักอีกส่วนหนึ่งหลาย
คนบอกว่าอยากเห็นภูเหล็กไฟกับตาตัวเองครับ
อยากไปดูว่ารักษณะมันเป็นยังไงมันสูงชัน
ที่ว่ามันยากลำบากที่ดูจากข่าวเนี่ยขอเห็นด้วยสองตาหน่อยสิว่ามันชันขนาดไหน
มันยากง่ายยังไงอยากรู้ว่าเด็กจะเดินขึ้นไปเองได้หรือเปล่า
เหมือนอยากมาตามรอยจากข่าวนะคะ
ซึ่งมีชาวบ้านที่เดินทางจากอุดรธานีเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ติดตามข่าวน้องชมพู่มาตลอดเลยก็เลยอยากจะรู้ว่า
ขอลองพิสูจน์ด้วยตัวเองดูสักทีนะว่าไอ้ภูเหล็กไฟเนี่ย
เด็กขึ้นไปได้หรือเปล่าพื้นที่เป็นยังไงก็ไปดูของจริงอะค่ะ
แล้วก็มีการแวะถ่ายรูปที่ป้ายหมู่บ้านกกอกตอนนี้กลายเป็นเหมือนแลนด์มาร์คไปแล้วนะคะ ครับ
คือทุกคนต้องไปที่นี่เพื่อไปถ่ายรูปว่าเออฉันมาถึงบ้านกกอกแล้วนะ
บางคนตัวไม่ได้ไปเอาตัดต่อไปก็ได้ค่ะครับตัดต่อป้ายมาติดเอาไว้เป็นรูปอะไรแบบนั้นไปก็มีแล้วนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าจริงตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินชื่อหมู่บ้านนี้เลยนะ
จนกระทั่งมีข่าวน้องชมพู่นี่แหละก็เลยรู้จักว่าอ๋อมีหมู่บ้านชื่อกกอกอยู่ตรงนี้
แล้วก็เลยอยากที่จะมาเห็นแล้วก็ทำความรู้จักด้วยตัวเอง
มา มามาทุกวันทุกวัน
ตอนนี้กกอกนี่เหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าครับ ค่ะใช่
ใช่ค่ะจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งละเป็นเป็นประวัติศาสตร์ เป็นประวัติศาสตร์
ก็ว่าได้เด้เนาะเพราะว่าเด็กหายสองสามเดือนแล้วยังไม่รู้สาเหตุ
เอาละครับทุกผู้ชมครับไปดูทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บ้าง
ค่ะนะฮะวันนี้พ่อกับแม่น้องชมพู่นะครับไปวัดเหมือนกันนะครับ
วัดภูถ้ำพระที่จังหวัดกาลสิน ณแตก็ไปด้วย ค่ะ
แต่น้องชายของคุณแม่น้องชมพู่นะน้าชายน้องชมพู่นะฮะนี่ฮะ
คุณพ่อคุณแม่นะฮะนายอนามัยกับนางสาวิตรีวงศรีชาอ่า
นายนารินหลาโพนะฮะนี่นาแตนะครับ ไปวัดภูถ้ำพระที่กรสินนะครับ
นำผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็เทียนพรรษาข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ไปถวายไปทำบุญนะให้กับดวงวิญญาณของน้องชมพู่ ค่ะ
ถวายพระนะฮะเพื่อทำบุญให้กับน้องชมพู่นี่ครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ไปด้วยนะฮะ
เพื่อจะไปสอบถามข้อมูลต่างกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ท่านเจ้าวาดวัดภูถ้ำพระทำพิธีให้กับครอบครัวน้องชมพู่เสร็จนะครับ
สั้นก็สวดให้นะสวดพิธีต่างให้นะครับ
เพื่อเปิดทางให้กับครอบครัวเนี่ยได้เจอแสงสว่าง
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ขอพรนะขอให้ตำรวจเนี่ย
ตามจับตัวคนที่ทำร้ายลูกสาวให้ได้โดยเร็ว หลังจากทำพิธีเสร็จ
มีการผูกสายสินที่ข้อมือของทุกคนด้วยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ขออุทิศให้แด่ น้องชมพู่ ชื่อจริงมาเลย วงศรีชา เด็กหญิงวรวรรณ
เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ถ้าได้ตกโค้ง
ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาล
นานเทอญ สาธุ
ไปจากผู้ใหญ่เร็ว จะทิ้งของ

พูดคุยสอบถามกับท่านเจ้าวาดวัดด้วยนะครับ
ท่านจ้าวาดวัดภูถ้ำพระที่กรสินเนี่ยนะฮะ
คือคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยก็อยากจะทราบว่าเออ
ใครจะเป็นคนที่มาทำร้ายลูกสาว

แล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิตไปปล่อยไว้บนภูเหล็กไฟเนี่ยนะครับ
เจ้าวาดบอกกับครอบครัวน้องชมพู่สั้นนะครับบอกว่า
ตอนนี้คนร้ายกำลังร้อนตัวแล้ว
แล้วก็กำลังหลงระเริงที่นานวันเข้า
ตำรวจก็ยังหาหลักฐานที่จะจับไม่ได้

พระท่านบอกเลยนะฮะบอกว่าคนร้ายเนี่ยคิดผิด
เพราะตำรวจเนี่ยจะเจอหลักฐานสำคัญที่คนร้ายลืมคิดไป
จะได้หลักฐานสำคัญแน่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนในครอบครัวของน้องชมพู่อดใจรอ
ท่านเจ้าวาดก็รดน้ำมนต์ให้กับทุกคนด้วยนะครับ
แม่ขอให้หลักฐานที่ตำรวจมีน่ะ
ขอให้ช่วยจับคนร้ายได้ขอให้มันชี้ชัดบอกตัวคนร้ายได้ค่ะ
แม่ก็อยากให้หลักฐานชิ้นนั้นมันช่วยชี้คนร้ายให้แม่ด้วย

อย่างอื่นขอไหมครับขอให้ชมพู่ขออะไรบ้างไหมครับ
น่าจะเป็นพ่อนะที่ขอแต่แต่แม่นะแม่ขอแค่นี้ค่ะ

ขอให้น้องชมพู่ไปสู่สุขติ

คุณผู้ชมค่ะคือถ้าดูเนี่ย
พ่อกับแม่โดยเฉพาะแม่น้องชมพู่เนี่ยจะพูดมาตลอดเลยนะว่า
แม่ไม่เชื่อเรื่องพวกหมอทรงร่างทรงหมอทำอะไรต่างนานา
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องไหมมีใครพาน้องขึ้นไปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นณแตเนี่ยนะคะบอกเลยบอกว่าผมเชื่อนะว่าชมพู่เนี่ยอาจจะถูกคนร้าย
เอาชีวิตไปทำเรื่องคุณสัย ไอ้เรื่องข่มขืนเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เพราะว่าสำหรับตัวผมเองผมมองว่าชมพู่เนี่ยเป็นเด็กสามขวบที่บริสุทธิ์
ก่อนหน้านี้เคยบวชเป็นพระมาก็พอจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่บ้าง
ณแตบอกว่าหลักฐานบางชิ้นอย่างเรื่องที่ว่าผมน้องถูกตัด
หรือมีรอยสับบนพื้นดินตรงจุดที่น้องถูกพบเป็นศพ
หรือจารูตามตัวของน้องชมพู่
ณแตบอกดูแล้วก็เหมือนต้องการเอาชีวิตน้องไปทำเรื่องศัยศาสตร์มากกว่าเรื่องล่วงละเมิดอื่นๆ
ผมผมก็มาคิดว่าบางทีอะเขาอาจ
มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคุณนฤทธิ์เองเนี่ยสังเกตเห็นว่า
ณแตเองก็มีของเหมือนเครื่องรางของขลังที่พกติดตัวอยู่เหมือนกัน
มีสร้อยเส้นหนึ่งค่ะณแตใส่ตลอดเวลาเลย
ก็เลยขอแอบถามหน่อยว่าเออสร้อยนี้ที่เห็นใส่ติดตัวมันคืออะไร

แตก็บอกเป็นเหรียญพระราหูเป็นราหูอมจันทร์

เพราะว่าพุทธคุณของเหรียญราหูอันนี้เนี่ย
ก็คือป้องกันเรื่องคุณสัยมนต์ดำต่าง
เปรตวิญญาณร้ายผีตายโหง

แล้วก็จะช่วยปกป้องครอบครัวของคนที่ทำของ
จากจากคนที่ทำของใส่ตัวเขาด้วยนะคะ
แล้วก็มีลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์
เขาบอกว่าอันนี้เป็นลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยเปิดทางสว่าง
เพื่อให้ตำรวจเจอหลักฐานเด็ดที่จะจับตัวคนร้ายได้
คือณแตแกก็มีความเชื่อฝั่งนี้อยู่เยอะเหมือนกัน

ตามเบาะแสต่างณขณะนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มันก็จะมีเรื่องของกระท่อมหลังหนึ่ง
ที่ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยไปเจอบอกว่าเป็นกระท่อมที่เป็น
อาจจะเป็นเบาะแสใหม่ว่าคนร้ายเนี่ยพาน้องชมพู่ไปพัก
หลบไปซ่อนไว้ตรงนี้ก่อนหรือเปล่า นะฮะ ค่ะ
มีผ้าสีม่วงลักษณะคล้ายกับ กางเกงของเด็กที่เขาใส่
ถ้าจำได้แล้วย้อนไปก่อนหน้านี้คุณแม่น้องชมพู่เคยบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยใส่กางเกงสีม่วงแต่บอกว่าจำผิดตกลงแล้ววันนั้นใส่กางเกงสีแดง
กางเกงสีม่วงถูกเผาทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟ
รวมทั้งเรื่องนี้เรื่องเส้นทางการขึ้นภูเหล็กไฟ
มันมีเส้นทางอีกหลายเส้นทางนะครับรอบพื้นที่หมู่บ้านกกอก
แล้วก็ขึ้นภูเหล็กไฟได้ไม่ใช่แค่เส้นหลังบ้าน
ผ่านไร่มันสำปะหลังแล้วก็ขึ้นไปแค่ทางเดียวเท่านั้น ค่ะ
และถ้าเจ้าปลาส้มสุนัขคู่ใจของน้องชมพู่เนี่ย
จะเดินนำน้องชมพู่ขึ้นไปแล้วมันหนีกลับลงมาก่อนเนี่ย
มันเป็นไปได้ไหม เราก็ไปถามมาให้นะ
ถามปลาส้มเหรอคะ ไม่ใช่ฮะถามคนที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้
นี่คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ความจริงต้องการที่จะลองสำรวจเส้นทางใหม่
แบกน้ำหนักเท่ากับน้ำหนักของเด็กวัยสามขวบ
น้องชมพู่เนี่ยหนักประมาณสิบกิโลกรัมเนี่ย

ปลาส้มมันก็ไปด้วยอีกนะ อืม รู้งานเหมือนกันนะเนี่ย
เราไปทำข่าวในพื้นที่ทุกวันจนสุนัขแถวนั้นมันสนิทด้วยหมดแล้ว
เจ้าปลาส้มนี่เป็นสุนัขที่ชอบขึ้นภูเหล็กไฟมาก
เห็นทีมข่าวของเราวันไหนว่าจะขึ้นไปเนี่ยมันเดินไปด้วยตลอดนะ
รวมทั้งอีกหลายตัวแถวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาตรงนี้ก่อนเอาเส้นทางนี้ก่อน
เพราะว่าคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ได้ข้อมูลมาว่า ถ้า จะขึ้นไปทางสวนยางพารา ที่อยู่แถวหน้าบ้านลุงพล
ไม่ได้หมายความว่าลุงพลก็จะเกี่ยวข้องอะไรนะ
หมายความว่า เส้นตรงนี้มันก็ขึ้นไปได้ ตำแหน่งที่ตั้ง
มันเป็นสวนยางพาราหน้าบ้านลุงพล แล้วก็ขึ้นไปสู่ภูเหล็กไฟได้นะฮะ
แบกน้ำหนัก ใส่กระสอบไปด้วยนะฮะ
เอาน้ำหนักใส่เข้าไปสิบกิโลกรัมเท่ากับน้องชมพู่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มตั้งแต่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตายนะจุดที่น้องชมพู่นั่งเล่นอยู่
แล้วเดินไปที่ไร่มันสำปะหลังจากนั้นเลี้ยวขวาไปยังสวนยางพาราหน้าบ้านลุงพล

ระยะทางจากบ้านน้องชมพู่ไปถึงสวนยางพาราหน้าบ้านลุงพลเนี่ย
ห้าสิบเมตรใช้เวลาอยู่ประมาณสี่นาทีแล้วก็เดินเท้าขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
เจ้าปลาส้มก็ไปด้วยตลอดครับท่านผู้ชมครับ สุนัขของน้องชมพู่เนี่ยฮะ ค่ะ
เป็นทางราบนะแล้วก็มีแนวทางเดินให้เห็นชัดเจน
แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ แบบนี้ถือว่าเดินไม่ยากนะ
เนี่ยแบบนี้สภาพแบบนี้ตรงที่ท่านเห็นนะฮะ
ใช่แต่พอพ้นระยะหนึ่งกิโลเมตรแรกไปแล้ว
ทีนี้จะยากขึ้นแล้วค่ะเพราะไม่มีแนวทางเดินแล้วนะครับ
ต้องแหวกย่าอย่างเดียวฮะ ตอนเนี้ยหน้าฝนฝนตกบ่อย โอ้ ค่ะ
เห็นไหมย่าขึ้นเขียวเลยต้นมงต้นไม้เนี่ยเต็มเลย
ย่าเนี่ยสูงประมาณเจ็ดสิบกว่าเซนติเมตรอะเกือบเอวอะ
แต่ถ้าเราย้อนไปวันที่น้องชมพู่หายตัวเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงนั้นหน้าแรง
นะสภาพย่งสภาพย่าในพื้นที่จะไม่เหมือนตอนนี้
อาจจะเดินง่ายกว่านี้ก็ได้แต่ตรงเนี้ยฮะ เดินขึ้นไปเนี่ย
ย่าสูงรกแล้วนะมีโขดหินอีกหลายชั้นนะ
ก็ต้องเดินแบบระมัดระวังนะฮะแล้วก็มีกระสอบเนี่ยนะฮะ
น้ำหนักตัวเท่ากับเด็กคนนึงนะเท่ากับเด็กสามขวบคนหนึ่ง
ก็จะดูว่ามันจะยากลำบากแบบไหนขึ้นไปประมาณเจ็ดร้อยเมตร
จะยิ่งยากขึ้นอีกเพราะว่าเป็นทางเดินขึ้นเขาที่สูง
แล้วก็ชันชันกว่าสามสิบอ่าหกสิบองศา โอ้ปลาส้มยังเหนื่อยขนาดเนี้ย
ส้มมันก็เหนื่อยนะแต่มันเดินง่ายค่ะมันเดินง่ายกว่าเราอะ
อาจจะด้วยที่มันสี่เท้าแล้วน้ำหนักเบาหรือเปล่าสุนัข
เป็นไปได้เป็นไปได้ มันไม่ต้องแบกกระสอบปุ๋ยสิบกิโล การทรงตัวการที่
มันเดินง่ายกว่าเราอะนะครับ
ก็ขึ้นไปเนี่ยนะฮะตรงขึ้นไปเนี่ยโขดหินนี่ใหญ่ทั้งนั้น
อีกประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงจุดพบศพน้องชมพู่ ค่ะ
มันอาจจะยากจะชัน ช่วงท้าย แต่ช่วงแรกเนี่ยมันเดินง่ายกว่า สองค่ะ
แต่ปลาส้มมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เห็นไหม อ่ามันคล่องตัวมากเลยเนี่ย
คือบางคนเขาบอกว่าอ่าถ้าเป็นเด็กเด็กเวลาเดินมันอ่า
เขาก็จะเดินง่ายกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำเพราะว่าน้ำหนักตัวเขาน้อยกว่า
ความคล่องตัวของเขาก็จะง่ายกว่าค่ะอ่านี่ฮะแต่ถ้าเด็กคนหนึ่งจะขึ้นมาถึงขนาดนี้เนี่ยอืม
จะไหวหรือนี่ฮะเราใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสองนาทีกับยี่สิบหกวินาทีนะครับ
ระยะทางเส้นนี้ สองจุดสอง กิโลเมตร จะเห็นว่าจะเป็นระยะทางที่ไกลกว่า
เส้นทางที่คาดว่าน้องชมพู่จะถูกพาขึ้นมาก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
ไร่มันสำปะหลังเข้าสู่เชิงเขาแล้วขึ้นภูเหล็กไฟเลยนะฮะ
ใช้เวลาไปก็หนึ่งชั่วโมงสองนาทียี่สิบหกวินาทีถ้าคนร้ายที่ร่างกายแข็งแรง
แล้วชำนาญเส้นทางเนี่ย ขึ้นมาได้ไม่มีปัญหา ค่ะ
อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าคุณจิรายุทธ์ด้วยซ้ำอืมอ่านะฮะอ่า
แล้วถ้ายิ่งมีมากกว่าคนนึงเนี่ย ก็อาจจะมาได้ง่ายกว่านี้ก็ได้
เฮ้ย ยากันสักตัวก่อนวะ ครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมเดินทางขึ้นเขาเพื่อจะเดินไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่นะครับ
ระยะทางจาก สวนยางหน้าบ้านลุงพลขึ้นแนวดิ่งขึ้นไปนะครับ
ตอนนี้ผมเดินมาได้ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรแล้วนะครับอีกประมาณห้าร้อยเมตรจากตรงนี้ไปนะครับ
ถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า
เส้นทางตรงนี้นะครับจะค่อนข้างชันและมีโขดหินนะครับ
ขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ในวันนี้ครับ
มาพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หากน้องชมพู่เนี่ยครับ
เดินตามเจ้าปลาส้มเจ้าตัวนี้นะครับ
หมาของน้องชมพู่ขึ้นมาจริงปลาส้มจะจะทิ้งน้องไว้ตรงไหนได้บ้างนะครับ
เท่าที่ผมพิสูจน์มานะครับปลาส้มขึ้นกับผมมาตลอด
โดยไม่ทิ้งผมไปไหนนะครับเดินขึ้นเดินตามขึ้นผมมาเรื่อย
แต่ว่า ทางที่เจ้าปลาส้มเดินนะครับจะไม่ค่อยใช่
จะไม่จะไม่ใช่เป็นทางเดินที่คนเดินปกติกันนะครับ
จะเป็นทางเดินที่แบบจะเป็นป่านิดหน่อยนะครับ
เพื่อมันจะใช้ความคล่องตัวมันนะครับมุดออกมาได้นะครับ
คุณผู้ชมครับ นี่ฮะ อีกอย่างหนึ่งที่เราพยายามที่จะ
ลองพิสูจน์ดูก็คือเรื่องของปลาส้ม ปลาส้มเป็นสุนัขที่คาดว่า ค่ะ
ถ้าน้องชมพู่จะเดินตามสุนัขขึ้นมาเองเนี่ยนะแล้ว
หาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วไปเสียชีวิตที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
ก็จะต้องเป็นเจ้าปลาส้มตัวเดียวเท่านั้น เพราะเขาสนิทคุ้นเคยอยู่ตัวเดียว ค่ะ
ใช่ แต่คุณจิรายุทธ์เนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ถามว่าถ้าจะนานไหม
ก็ไม่ได้นานอืมอ่าก็หลากหลายอาทิตย์อะนะแต่ไม่ได้อยู่มาแบบ
โอ้โหจนอยู่บ้านด้วยกันทุกวันจนอย่างน้องชมพู่อายุสามขวบอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะก็หลายปีอืมแต่เนี่ยก็ไม่กี่อาทิตย์เจ้าปลาส้มมันก็สนิทคุ้นเคย
อ่ามันก็อยู่ด้วยตลอดนะ อืม และมันไม่ไปไหนนะฮะ
มันไม่ไปไหนนะ คือมันอาจจะเดินออกทางนู้นทางนี้
มุดไปนั่นมุดไปนี่มั่งแต่เรียกมันก็กลับมา นะ ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหทิ้งไปเลยจนแบบ
ไม่รู้ว่าฉันไปของฉันอีกทางแล้วฉันไม่สนใจเลย
ไปเจอกันข้างล่างกันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นเห็นไหมฮะ
เราก็พยายามจำลองทั้งสองเรื่องไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับทั้งการที่จะเป็นเส้นทางที่คนร้ายจะขึ้นมาหรือว่า
ถ้ามีสุนัขมากับคนด้วยเนี่ยมันจะทิ้งกันไปไหมอ่า
อันนี้เฉพาะกรณีเจ้าปลาส้มนะวันนี้นะมันก็ไม่สามารถเป็นสิ่งยืนยันได้ว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเหมือนกันทุกวันนะนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าในวันนั้นเนี่ย ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับน้องชมพู่สมมุติถ้าเดินตามสุนัขขึ้นมาจริงจริง อ่า อ่า
หมดเรี่ยวหมดแรง หมดสติอะไรไปซะก่อนเนี่ย ถ้าปลาส้มหรือว่าสุนัขตัวไหนก็แล้วแต่มันเห็นว่า เออนอนนิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ไหวติงแล้ว ค่ะ
มันอาจจะลงไปก่อนมันก็อาจจะเป็นได้ใช่ไหมนี่นะฮะ คุณจิรายุทธ์ก็ลองถ้าเกิดว่า
คนร้ายก่อเหตุแบบนี้จริงนะฮะแอบลักพาตัวเด็กขึ้นมาแล้วขึ้นมาทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟ
แล้ววิ่งลงไป เพราะว่าต้องทำเวลาในการที่จะหนีเนี่ยนะถ้าวิ่งลงเนี่ย ในเส้นทางที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นะฮะ
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทียี่สิบสามวินาที
แต่นี่คือวันวันแรกเราเคยทดลองครั้งหนึ่งแต่เป็นเส้นอื่น
ตอนนั้นวิ่งลงเนี่ยใช้เวลาสิบเก้านาทีห้าสิบเจ็ดวินาที
แต่ถ้าเป็นเส้นวันนี้เนี่ย ตอนที่วิ่งลงเนี่ยนะวิ่งกลับลงมาเนี่ย
จะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทียี่สิบสามวินาที
นี่ฮะอันนี้คือทั้งขึ้นแล้วก็ลงถูกไหม
ต้องนะครับเดี๋ยวทีมข่าวของเราเนี่ยนะที่ลองเรียกเจ้าปลาส้มมานะ
ไปถึงจุดที่ใกล้จุดภูเหล็กไฟที่เจอศพน้องชมพู่
สูงชันมีโขดหินปลาส้มเนี่ยมันวิ่งนำขึ้นไปแล้วนะ
วิ่งไปอย่างสบายอะนะเหมือนทุกจุดอะ
มันก็จะเดินแยกไปบ้างนะเดินนำพอเรียกชื่อมันก็กลับมา
ไปถึงจุดพบศพเจ้าปลาส้มก็นั่งพักอยู่กับทีมข่าวของเรานะครับ
แล้วเดี๋ยวดูนะฮะว่าตอนลงเนี่ยลงแบบไหนอะไรยังไง
คุณผู้ชมครับผมจำลองโดยการแบกของที่มีน้ำหนักตัวเท่ากับน้องชมพู่
คือ เก้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับแบกขึ้นมาทางขึ้นเขาตรงสวนยางหลังบ้านลุงพลนะครับ
ซึ่งระยะทางจากจุดที่ผมเริ่มเดินขึ้นมาจนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่นั้นประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งตลอดที่ผมเดินขึ้นมานั้นจะมีเจ้าปลาส้มหมาของน้องชมพู่
ที่เดินขึ้นมาด้วยตลอดนะครับโดยที่ไม่มีการทิ้งให้ผมเดินคนเดียวนะครับ
แต่ พฤติกรรมในการเดินของเจ้าปลาส้มนั้นจะเดินแยกออกไป ตามข้างทางที่มีหญ้าขึ้นรกนะครับ
เพราะตัวของมันนะครับมีความคล่องตัวแล้วก็สามารถมุดย่าออกมาได้นะครับ
ซึ่งถ้าเจ้าปลาส้มนั้นคลาดสายตาผมไปพอผมเรียกมันก็จะกลับมานะครับ
เป็นไปได้ไหมครับถ้าหากน้องชมพู่ขึ้นตามปลาส้มมา
ผมคิดว่าเจ้าปลาส้มนั้นคงไม่ทิ้งให้น้องชมพู่ขึ้นมาเพียงคนเดียว
แล้วก็เดินทิ้งน้องชมพู่นั้นกลับบ้านนะครับ
เพราะผมสังเกตพฤติกรรมของเจ้าปลาส้มนะครับ
ปลาส้มจะตามเสียงผมตลอดแล้วก็เดินตามผมอยู่ตลอดเวลาครับ
แต่ก็อย่างที่บอกแล้วฮะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่
เพราะในช่วงเวลานั้นที่น้องชมพู่หายตัวไปถ้าวันนั้นเป็นแบบนี้
เป็นอย่างนี้จริงคือเด็กเดินตามสุนัขไปเรื่อย
จนไปอยู่ที่ภูเหล็กไฟตรงจุดที่ไปเจอศพแบบนี้
เราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นไงใช่ไหม
มันก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าปลาส้มมันก็ไม่รู้ว่ามันจะลงก่อนไม่ลงก่อนหรือว่าอะไรยังไง
เป็นว่าวันนี้ที่ไปกับคุณจิรายุทธ์เนี่ย ขึ้นลงรอกลับพร้อมกันอยู่ด้วยกันตลอด
ทีนี้เราก็เลยไปถามแม่น้องชมพู่นะคะว่าแล้วปลาส้มกับน้องชมพู่เนี่ยสนิทกันขนาดไหน
ถ้าขนาดกับคุณจิรายุทธ์ที่อยู่กับปลาส้มระยะเวลาให้เต็มที่เดือนนึง
ส้มมันก็ยังมาอยู่ใกล้ชิดเรียกออกมาหาว่าง่ายแบบนี้แล้วกับน้องชมพู่เป็นยังไง
แม่บอกโอ้โหปลาส้มกับชมพู่เนี่ยรักกันมากปลาส้มตามน้องชมพู่ไปทุกที่ค่ะ
ก็จะอยู่แถวบริเวณบ้านนี่แหละแต่ไปไกลสุดที่แม่เคยเห็นก็ประมาณสักร้อยเมตรเองนะ
ชื่อปลาส้มเนี่ยชมพู่เป็นคนตั้งให้เองเพราะวันแรกที่ได้เจ้าปลาส้มมา
น้องชมพู่เอาข้าวคลุกกับปลาส้มทอดไปให้แล้วก็เรียกมันว่าปลาส้มปลาส้มแบบเนี้ย
แล้วก็กลายเป็นชื่อปลาส้มมาโดยตลอด
ให้ข้าวไอ้ปลาส้มน่ะให้ข้าวคลุกกับปลาส้มทอดนะคะ
อ่า แล้วยังไงน้องก็บอกว่าให้มันเรียกเรียกมันว่าปลา
เรียกมันว่าปลาส้มเลยน้องชอบเล่นกับปลาส้มแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสนิทจนไปทุกที่ด้วยกันนะ
ส่วนมากแล้วน้องก็จะชีวิตน้องก็จะจะดูการ์ตูน เล่นกับปลาส้มบ้างประมาณวันละ
ปลาส้มก็เป็นเหมือนหมาบ้านธรรมดาธรรมดาที่ไม่ใช่ว่าอยู่แค่บ้านเรามันก็ไปนู่นไปนี่บ้าง

ก็เดินไปถึงบ้านยายค่ะประมาณร้อยเมตรได้ค่ะ
ส่วนใหญ่น้องจะตามหมาหรือว่าหมาจะตามน้องมากกว่ากันหรือว่าผลัดกัน
ส่วนใหญ่จะตามหมานะ อ่า
ชมพู่ก็เล่นกับปลาส้มก็มีตามตามไปบ้างเหมือนกันนะเวลาปลาส้มวิ่งไปไหน

ทีนี้เราไปถามความเห็นผู้เชี่ยวชาญมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปสอบถามนายสัตวแพทย์ทิวดิตรุ่งเรืองกิจไกร
คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยหรือว่าคุณหมอโอมนะคะ
ก็ไปถามว่าหมอโอมมันเป็นไปได้ไหมที่เด็กสามขวบที่สนิทกับหมามากเนี่ย
วิ่งตามหมาขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็อาจจะมาเสียชีวิตแล้วหมาก็กลับลงมาก่อนอะไรอย่างนี้
คุณหมอมองว่ายังไงในฐานะที่เป็นสัตวแพทย์
โอมบอกว่าก็ต้องย้อนดูก่อนนะว่าความสัมพันธ์ความสนิทสนมระหว่าง
น้องชมพู่กับเจ้าปลาส้มเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหน
อันนี้ข้อแรกที่ต้องดูข้อที่สองสถานที่ที่ไปมันไกลหรือเปล่า
ถ้าหากว่าเป็นบริเวณที่ทั้งหมาทั้งคนใช้ชีวิตอยู่บริเวณนั้นเป็นปกติอยู่แล้ว
หมาเองก็จะรู้สึกว่านั่นเป็นถิ่นของมันไม่แปลกถ้ามันจะกลับลงมาก่อน
ถ้ามันเข้าใจว่านั่นคือถิ่นคุ้นเคยหรือว่าบ้านของมัน
คือเดินไปเดินกลับเดินขึ้นเดินลงปกติอยู่แล้ว
ใช่ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายเหมือนแบบเราเดินจากห้องนอนไปห้องน้ำอย่างนั้นอะ
แล้วเราก็ไม่ต้องรอใครออกจากห้องน้ำนี่ก็เดินกลับมาก่อนก็ได้บ้านเดียวกัน

แล้วแต่เลย แล้วแต่อารมณ์ของมันนะขณะนั้นเลย
ใช่ค่ะครับอีกประเด็นนึงก็คือ
หมาเนี่ยมีสัญชาติยานของการเอาตัวรอดอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นการกลับมาพื้นที่เดิมที่เคยอยู่เนี่ยมันทำได้ดีแน่นอน
แล้วก็มีประสิทธิภาพเรื่องการดมกลิ่นไวมากกว่าคนถึง

ด้วยการไปเที่ยวฉี่ตามจุดต่าง
แสดงทิศทางหรือตำแหน่งที่เคยผ่าน

เวลามันไปที่ไหนเนี่ยมันหาทางกลับบ้านได้แน่นอน
เพราะว่ามันทำจุดมาร์คของมันเอาไว้แล้ว

คนพากลับก็ได้ใช่ไหมมันก็กลับของมันเองได้

ความสนิทสนมของเจ้าของน้องกับสุนัขเป็นยังไง
คือสุนัขเนี่ยสนิทกับทุกคนแน่
แต่น้องสนิทสนมกับสุนัขมากถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
ถ้าโตด้วยกันมากินนอนด้วยกันมาตลอด
เหมือนกับว่าเขาเป็นแก๊งเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกัน
ก็จะมีการช่วยเหลือกันมีการป้องกัน
เวลามีคนมาทำร้ายเด็กหรือทำร้ายใคร
ถ้าสุนัขที่มีสัญชาติยานในการที่จะปกป้องคุ้มครอง
ก็จะคอยเห่าคอยไล่คอยป้องกันเด็กคนนั้น

เขามีความผูกพันและสนิทสมกันมากขนาดไหนด้วยครับ
ถ้าเกิดเขาคิดว่าบริเวณทั้งหมดนั้นเป็นบ้านของเขา
เขาสามารถเดินขึ้นเดินลงได้ตลอดเวลา

บางครั้งเนี่ยถ้าสุนัขที่เคยอุจจาระที่ใดที่หนึ่ง
โอเคอาจจะเคยไปอึในบริเวณที่ไกล
ที่ตรงนั้นก็จะเป็นที่ที่หนึ่งที่เขาจะชอบไปไปตลอดอยู่แล้ว

นี่นะฮะคือเราพยายามหาคำตอบว่า
เป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนถ้าเด็กเดินขึ้นไปเอง
ด้วยการเดินตามสุนัขขึ้นไปแล้วก็สุนัขกลับมาก่อน

น้องก็เลยหาทางกลับอะไรลงมาไม่ได้

คุณหมอโอมบอกว่าเรื่องของสุนัขที่จะเดินไปไหนมาไหน
กับเจ้าของเนี่ยแล้วมันจะกลับมาก่อน

เพราะมันกลับของมันเองได้
อย่างพื้นที่เขาแถวนี้เจ้าปลาส้มไปไหน

บางทีมันก็ไปฉี่ไปทำสัญลักษณ์อะไรของมันเอาไว้
มันก็ดมกลิ่นกลับดมกลิ่นกลับ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอเจ้าของก็ได้

เพียงแต่ว่าวันนี้คุณจิรายุทธ์ขึ้นไปแล้วปลาส้มไปด้วยเนี่ย
มันไม่ได้กลับมาก่อนเลย
มันก็รอลงมาพร้อมกัน
แต่ช่วงเวลาวันนั้นณขณะนั้นเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่บ้าง

ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะฮะ
มีอยู่วันหนึ่งที่คุณนฤทธบุญนิ่มขึ้นไปบนพื้นที่ภูเหล็กไฟกับ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะฮะ
เพราะได้ข้อมูลมาว่าวันที่ค้นหาน้องชมพู่กันช่วยกันหาเนี่ย
ในช่วงสิบเอ็ด สิบสองพฤษภาคมก่อนพบศพสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
มีคนเจอลุงพลเดินหาอยู่คนเดียวแถวพื้นที่จุดหนึ่งด้วยท่าทางสีหน้าเคร่งเครียด
ดูลอยไม่ทักตอบดูเหมือนแบบสติหลุดหน่อย
ไม่ได้มาหาเป็นกลุ่มกลุ่มกับคนอื่นซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจอะไร
ถ้าเกิดว่าเขาจะหาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดใช่ค่ะแล้วก็หาคนเดียวแยกตัวมาหานอกจากคนอื่น
แต่วันนั้นเนี่ยเราไปเจอผ้าสีม่วงเศษผ้าชิ้นนี้
แล้วมีร่องรอยเหมือนถูกไฟไหม้ด้วยเหมือนถูกเผา
แล้วอัดแน่นอยู่กับพื้นหินพื้นดิน แสดงว่าต้องไม่ใช่ของใหม่หรือเปล่า
จะถูกทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ช่วงน้องชมพู่หายตัวไป
หรือว่าพบศพหรืออะไรยังไง เอาง่ายก็คือเป็นไปได้ไหม อืม
ถ้าน้องชมพู่วันนั้นเนี่ยไม่ได้ใส่กางเกงสีแดงที่เจอที่ภูเหล็กไฟใกล้ศพ
ที่เราตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะทำไมกางเกงเด็ก ดูไม่เลอะ คราบอุจจาระปัสสาวะอะไรเลย
ถ้าเด็กหนีหายหลงจากบ้านไปตั้งหลายวัน แล้วขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
จะไม่อึไม่ฉี่เลยเหรอคนร้ายจัดฉากอะไรหรือเปล่า
ถอดกางเกงสีม่วงในวันนั้นไปเผาทิ้งแล้วเอากางเกงสีแดงมาจัดฉากอะไรยังไงหรือเปล่า
เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นนี่ฮะจุดที่เจอตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตกันอยู่นะฮะว่าเอ๊ะ ทำไมถึงถูกเผาด้วย
แล้วเกาะติดยึดแน่นกับหินตรงนี้แสดงว่าผ่านแดดผ่านฝนมาหลายวัน
อันนี้เราก็ไม่ได้ตั้งข้อสังเกตเองนะมีชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกต
เขาบอกว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่น้องชมพู่เคยบอกว่า
ก่อนที่ลูกสาวจะหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมใส่กางเกงขายาวสีม่วงแถบขาว
ซึ่งเป็นกางเกงกีฬาของโรงเรียน นะ หลายคนก็ เออคิดว่าคนร้ายเนี่ย
แอบเปลี่ยนกางเกงเด็กก่อนขึ้นภูหรือเปล่า เพราะวันเจอศพน้องชมพู่เนี่ย อืม
ที่เป็นหลักฐานที่ภูเหล็กไฟเป็นกางเกงสีแดงลายการ์ตูน
ถูกทิ้งไว้ไม่ห่างจากศพมากนักส่วนศพเด็กเนี่ยคือไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ไปสอบถามแม่น้องชมพู่ตอนหลังคุณแม่บอกว่าอ๋อจำผิด
ที่ตอบตอนแรกว่าลูกสาวใส่กางเกงสีม่วงเนี่ยคือจำผิด

เพราะไปดูในตระก้าเสื้อผ้าเนี่ยยังมีกางเกงม่วงแถบขาวอยู่
อย่างที่เจอที่จุดพบศพน่ะถูกแล้ว
แต่แม่บอกไปก่อนตอนนั้นก็คือจำผิด

จำไม่ได้เลยเหรอว่าลูกใส่กางเกงอะไรสีแบบไหนยังไงแม่จำผิดจริงหรือเปล่า
ก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ถ้าเราไปทำงานทุกวันออกจากบ้านทุกวันแล้ววันนี้เราออกไปแล้วเราก็ลูกหาย

เมื่อเช้าเราให้ลูกใส่เสื้อตัวไหนกางเกงตัวไหนบางทีมันก็อาจจะจำไม่ได้ก็ได้
แต่เอาเป็นว่าคุณนฤทธบุญนิ่มเนี่ย ไปที่ไปสำรวจพื้นที่เขาเจออันเนี้ยเนี่ยผ้าสีม่วงเนี่ยเศษผ้าตรงเนี้ยแล้วมีรอยไหม้ด้วย
เออก็เลยเอ้ยมันยังไงนะฮะเราพยายามถามคุณแม่น้องชมพู่เรื่องนี้อยู่นะฮะคุณแม่ยังไม่ได้ตอบนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ไปถามชาวบ้านในพื้นที่คนนึงนะคุณนฤทธิ์เนี่ย ไปถามนะ เขาบอกว่าพื้นที่จุดเนี้ยพ่อแบมเขาบอก
พื้นที่จุดที่คุณนฤทธิ์ขึ้นไปวันนั้นแล้วเจอเศษผ้าสีม่วงตรงเนี้ย ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของป่าไม้เขานะ
ถ้าย้อนไปสิบสองพฤษภาคมช่วงหาตัวน้องชมพู่เนี่ยพ่อแบมเขาก็มาหาเส้นนี้เหมือนกัน มาช่วยเดินตามหาตรงเส้นทางนี้เหมือนกัน
แต่ไม่เคยเจอเศษผ้าตรงนี้ ไม่รู้จะเป็นเสื้อหรือกางเกงหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่พ่อแบมบอกที่มาหาวันนั้นสิบสองพฤษภาคมเนี่ยไม่เห็นนะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่วันนั้นที่มาหาน้องชมพู่กันแล้วไม่เจอเศษผ้าตรงนี้เพราะอาจจะถูกใบไม้ทับอยู่ก็ได้

ก็เลยมองไม่เห็นกัน หรือมันอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นหลังเกิดเหตุมานานหลายวันแล้วก็ได้

เพราะที่มีรอยไหม้เนี่ยคุณนฤทธิถามแล้วมีรอยไหม้อะไร เผาทำลายหลักฐานหรือเปล่า
แบมบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เคยถูกไฟไหม้มาสองครั้งแล้วถ้าดูจากเศษผ้าชิ้นนี้เนี่ยนี่เป็นรอยใหม่นะ

เป็นรอยไฟไหม้ใหม่ใหม่ อาจจะเกิดจากไฟป่าครั้งที่สองที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ก็ได้ คือเมื่อสามสัปดาห์ก่อนเนี่ย มีไฟป่าเกิดขึ้นตรงนี้

ก็อาจจะเป็นจากรอยไหม้ไฟป่าก็ได้
ส่วนเศษผ้ามันจะถูกทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ หรือว่าทิ้งไว้เมื่อไหร่ไม่รู้ จะเผาตั้งแต่ตอนนั้นที่เอามาทิ้ง หรือเพิ่งมาถูกเผาตอนมีไฟป่าเมื่อสามสัปดาห์ก่อน อันนี้ก็ไม่รู้
แต่ถ้าคดีน้องชมพู่ที่พบศพเนี่ยแล้วก็ตามหากันด้วยอันนี้มันเกินสามสัปดาห์แน่นอน

ใช่ไหมมันสองเดือนแล้วอะหกสิบเก้าวันแล้วอะมันโอ้โหแปดเก้าสัปดาห์แล้วอะ

ทีนี้เราก็พยายามที่จะดูในประเด็นที่ตอนนี้กลุ่มหนึ่งก็เทไปว่าหรือชมพู่เดินขึ้นภูเหล็กไฟไปเองจริง

เราก็พยายามไปถามชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละค่ะว่า
คิดยังไงเชื่อไหมเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ถามพระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะถ้าจำได้วันที่พบศพน้องชมพู่เนี่ย
ไม่ได้มีแค่ตำรวจนักข่าวแล้วก็ชาวบ้านนะคะ
มีพระสงฆ์รูปหนึ่งขึ้นไปด้วยเนี่ยค่ะ อันนี้คือภาพเหตุการณ์วันที่

เพราะว่าหลวงพ่อน้อยเคยเดินป่าเคยขึ้นเขาไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วก็ชำนาญเส้นทางประกอบกับชาวบ้านและพรานป่าที่ชำนาญเส้นทางเนี่ย
เขาขึ้นล่วงหน้าไปกันหมดแล้วตอนที่ไปค้นหาค่ะ
ตอนนี้คือตอนที่เจอแล้วแล้วก็จะแจ้งลงมา
เพื่อให้ตำรวจกับพิสูจน์หลักฐานตามขึ้นไป
ท่านก็เลยอะโอเคงั้นเดี๋ยวหลวงพ่อนำทางตำรวจกับเจ้าหน้าที่เอง
ทันทีที่หลวงพ่อไปเจอศพน้องชมพู่เนี่ย
แวบแรกหลวงพ่อบอกว่าตกใจ
อาตมาตกใจว่าเด็กอายุเท่านี้ทำไมมานอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ได้
ส่วนตัวแล้วอาตมาเชื่อว่าต้องมีคนอุ้มหรือว่าพาน้องชมพู่ขึ้นมาแน่
และคนที่อุ้มน้องขึ้นมาต้องรู้เส้นทางดีด้วย
เพราะเด็กไม่สามารถเดินขึ้นไปได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน
อันนี้เป็นข้อสังเกตของหลวงพ่อน้อยนะคะ
ซึ่งหลวงพ่อก็บอกอีกว่าถ้าเด็กเดินขึ้นไปเองอะ
รองเท้าก็น่าจะหลุดตามทางตั้งแต่เดินขึ้นมาสิ
มันไม่น่าจะไปตกอยู่ตรงจุดที่ใกล้ศพแบบนั้นแล้วอยู่กันเป็นคู่ด้วย
มันน่าจะเหมือนแบบเดินขึ้นมาเรื่อยแล้วก็หลุดลุ้ยไปเรื่อยแบบนั้นซะมากกว่า
ซึ่งอย่างที่บอกว่านอกจากนำทางแล้วเนี่ย
ก็คืออันเชิญท่านขึ้นไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องด้วยนะคะ
ก็มีการทำพิธีจุดทูบเชิญดวงวิญญาณเรียกชื่อน้องชมพู่ให้กลับบ้าน
ตลอดเส้นทางจนลงมาถึงบ้าน
คุณระวีการก็ถามต่อว่าเอาจริงถามพระนี่แหละ
หลวงพ่อคิดว่ามันเกี่ยวกับศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรแบบนี้ไหม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ยลองฟังท่านตอบหน่อยนะคะ โอ้มันขึ้นไม่ได้หรอกเด็ก ขึ้นไม่ได้หรอกไม่มีคนพาไป อ่า ใช่เชื่ออย่างนั้นอาตมาคิดนะถ้าเด็กขึ้นนะถ้าเด็กเดินไปคนเดียวนะ
รองเท้าจะไม่อยู่แบบนั้น จะมาอยู่ไม่อยู่กับขึ้นไปสูงขนาดนั้น
ล่างนี่แหละรองเท้านะเอออันนี้เหมือนเหมือนคนไปจับวางไว้ไง
รอหิงไม่ไม่ขึ้นถึงขนาดนั้นรองเท้านะ
เออมันหลุดเออหลุดตามทางนั่นแหละ
ครับท่านผู้ชมครับ
ย้อนไปดูเรื่องของณแตอีกสักทีหนึ่ง

คือก่อนหน้านี้ก็ถูกตั้งข้อสังเกตอยู่หลายเรื่อง
สองสามเรื่องอย่างแหวนสแตนเลส
เอาไว้เนี่ยจะสวมใส่แหวนสแตนเลสอยู่เป็นประจำนะ
ในหลายหลายรูปหลายหลายภาพค่ะแล้วหลักฐานหนึ่งที่มาหาหากันช่วงตามหาคนร้าย
ที่ทำร้ายน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟเนี่ยนะ
ก็ไปเจอแหวนสแตนเลสแต่มันก็ไม่เหมือนกับที่นาแตใส่เสียทีเดียวหรอก
มันก็กลมเกลี้ยงเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็มีหลายชั้นมากกว่าใช่ไหม
ณแตก็เคยใส่เนี่ยหลายรูปนะฮะในอดีตเคยใส่แหวนสแตนเลสแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ภาพนี้ไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรเดี๋ยวดูภาพอื่นนะฮะ
ก็เรื่องของแหวนที่ใส่แล้วเนี่ยนะ ก็ยังมีเรื่องของอุปกรณ์จับหนูนะฮะ
อุปกรณ์จับหนูเนี่ยนะครับทั้งถุงมือนะครับ หรือว่าเหล็กต่างนะฮะ
จะทำให้เกิดรูโบที่ร่างกายที่ศพน้องชมพู่หรือเปล่า
วันที่น้องชมพู่หายไปณแตไปอยู่ไหนเรื่องนี้ณแตตอบไปแล้วนะ
ในช่วงเวลาที่น้องชมพู่เขาเจอรองเท้าแตะเจอศพอะไรพวกนี้นะครับ
แต่วันนี้มีอีกประเด็นนึงนะเป็นเรื่องการใส่เสื้อสีส้มแขนยาว
แล้วก็ใส่หมวก ซึ่งณแตเนี่ยเคยโพสต์ภาพเอาไว้นะครับ
คือเรื่องนี้มันต้องย้อนไปนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เคยมีผู้ที่ให้ข้อมูลบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
เห็นคนเสื้อส้มเหมือนกับวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งหรือว่าเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้น
เคยโพสต์ภาพใส่เสื้อตัวนี้เสื้อสีส้มเนี่ย แล้วหลังมาลบโพสต์ทิ้งไป
มันดูผิดปกติยังไงหรือเปล่านะถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมต้องลบโพสต์ที่ใส่เสื้อส้มด้วย
เราก็ไปถามนาแตนะฮะณแตบอกว่าขอชี้แจงหน่อยอ่าไหนก็ไหนแล้ว
ความจริงก็ชี้แจงกันมาหลายเรื่องแล้ว เรื่องเสื้อส้มในภาพภาพเนี้ย
ภาพนี้ถ่ายไว้สามปีแล้วภาพนี้ถ่ายไว้สามปีแล้ว
ตอนนั้นเกิดน้ำท่วมสวนขา เขาปลูกขา นะพังเสียหายหมด
ก็ต้องถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อไปยื่นขอรับเงินชดเชยจากทางการ
ณแตบอกไปดูได้ ก็ฝากไปถึงคนที่จะจับผิดด้วย
ยังไงดูวันที่ในโพสต์หน่อยว่าโพสต์วันไหนเดือนไหนปีอะไร
แล้วมันตรงกับช่วงเวลาที่หลานสาวเนี่ยหายตัวหรือว่าเกิดเหตุการณ์ไหม

มันก็มีทั้งเสื้อแขนยาวและแขนสั้นนะ
แต่แขนสั้นเนี่ยก็จะมีตอนนี้เห็นอยู่อยู่ที่บ้าน
แต่ว่าแขนยาวเนี่ยมันก็จะมีอยู่ที่นา
ที่นาก็คือว่าใครจะใส่ก็ได้
ตาจะใส่ก็ได้พี่จะใส่ก็ได้
แต่ว่าไอ้เสื้อตัวนั้นไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนแล้ว
วันหนึ่งสิบครั้งสิบห้าครั้งก็โพสต์ไปทุกวัน
แต่ว่าถามว่าได้ลบไหมมันก็ไม่แน่ใจว่า
ผมโพสต์ส่วนมากผมไม่เคยลบนะ

หรือว่านายกระแตหรือว่านาแตนะฮะ
แล้วก็ทำให้เกิดความสับสนหลายสิ่งหลายอย่าง
กับคนที่พยายามที่จะมองว่าเขาเนี่ยทำอะไรหลานสาวหรือเปล่า
ก็เลยขอแจ้งนะครับว่าถ้าเขาเป็นคนร้ายตัวจริงป่านี้ตำรวจจับเขาไปนานแล้ว
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปไหนเลยเขาอยู่ในพื้นที่แบบนี้นะ
แล้วเฟสของเขาเนี่ยก็มีอยู่เฟสเดียว
แล้วมีคนเนี่ยไปใช้ชื่อใช้หน้าใช้อะไรปลอมเขาเยอะแยะไปหมด
นารินหลาโพขึ้นเป็นพลึดเลยนะคะ
ต้องไปดูกันให้ดีนะอันไหนของจริงอันไหนของปลอมมีเยอะเหมือนกัน
คุณผู้ชมคืออย่างที่เราติดตามกันมา หกสิบเก้า วันระยะเวลามันเพิ่มไปเรื่อย
ในขณะที่ความคืบหน้าเนี่ยดูเหมือนมันยังอยู่นิ่ง
เรายังไม่ได้รับรายงานอะไรเพิ่มเติมว่าตกลงแล้วเราใกล้จะได้ตัวคนร้ายหรือยัง
ใกล้จะรู้ความจริงเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่แล้วหรือยัง
มันก็เลยมีประเด็นออกมาว่าเอ๊ะหรือคดีนี้จะต้องถูกแขวนหรือว่าถูกพักไว้ชั่วคราวก่อน
กว่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมหรือว่ามีหลักฐานใหม่เพิ่มเติม
เราก็เลยลองไปสำรวจความคิดเห็นชาวบ้านกกอกดูนะคะว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าตำรวจเขาประชุมกันแล้วตัดสินใจว่าอะพักคดีชั่วคราวก็แล้วกัน
ชาวบ้านคิดเห็นยังไง เราไปสอบถามความคิดเห็นชาวบ้านกกอกมาทั้งหมด หกสิบ คนนะคะ
ตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเก้าปีเป็นผู้ชายยี่สิบเอ็ดคนเป็นผู้หญิงสามสิบเก้าคน
ถามสั้นอย่างนี้ว่าเห็นด้วยไหมถ้าตำรวจสั่งพักคดีน้องชมพู่ชั่วคราว
ปรากฏว่าชาวบ้านกกอกเกินครึ่งค่ะบอกว่าเห็นด้วย
ส่วนชาวบ้านอีกยี่สิบสามคนบอกไม่เห็นด้วย ดูฝั่งชาวบ้านที่แสดงความคิดเห็นว่า
อยากให้พักคดีหรือว่าพักการสอบสวนไว้ชั่วคราวหน่อยนะคะว่าทำไม
เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยสืบคดีมานานกว่าสองเดือนแล้วนะแต่ก็ยังไม่เจอตัวคนร้ายเลย
ถ้าเกิดตำรวจยังไม่สามารถหาพยานหลักฐานได้หรือมันไม่มีความคืบหน้าทางคดีเนี่ย
พักคดีเอาไว้ก่อนดีไหมเอาไว้มีเบาะแสใหม่ค่อยมาสอบสวนต่อเถอะ
สาเหตุก็คือนอกจากไม่มีความคืบหน้าแล้วสงสารเจ้าหน้าที่ค่ะ
ชาวบ้านกกอกเขาเห็นตำรวจทำงานกันมาต่อเนื่องเป็นเวลาสองเดือนติด
ไม่ได้หยุดไม่ได้พักกันเลย
ก็เห็นใจพนักงานสอบสวนเห็นใจตำรวจเขาเจ้าหน้าที่เขาที่เขาทำงานในพื้นที่นี้มา
เกี่ยวกับเรื่องนี้มาสองเดือน ทุกคนก็จากบ้านจากเมืองมาเพื่อที่
ที่จะมาสืบมาเพื่อพิสูจน์ความเป็นจริงเรื่องนี้นะ
ให้กับสังคมได้รับรู้คือมันไม่มีมูลมันไม่มีมันไม่มีหลักฐานที่จะเชื่อมต่อกันได้อะ
สองเดือนแล้วอะ ทีนี้ถ้าเราจะเดินต่อไป
มันก็ศูนย์เปล่า ก็พักไว้ก่อน จนกว่าว่าเราจะมีปมเงื่อน
ที่จะทำให้เราสามารถที่จะทะลุทะลวงขึ้นไปต่อได้เพื่อที่จะเข้าไปหาความเป็นจริงให้ได้
ส่วนฝั่งชาวบ้านเนี่ยยี่สิบสามคนที่ไม่เห็นด้วยกับการพักคดีชั่วคราว
เราก็ไปถามนะคะว่าทำไมชาวบ้านตอบว่ากลัว
ครับกลัวว่าคนร้ายเนี่ยยังแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้าน
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วยิ่งถ้าเกิดปล่อยให้คดีเงียบไปแบบนี้
สุดท้ายกลัวว่าจะไม่สามารถหาคนร้ายตัวจริงได้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพักไปแล้วกลับมาสืบใหม่
คราวนี้จับใครอะแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มั่นใจ
วิตกเหมือนกันนะครับเพราะมันสรุปไม่ได้ มันหาหลักฐานหา ตัวคนร้ายไม่ได้อย่างนี้
ไม่รู้ว่าคนร้ายยังแฝงอยู่ในหมู่บ้าน หรือว่าเป็นทางอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เราไม่รู้ว่าเป็นใครอย่างนี้นะ แล้วเราก็มีลูกมีหลานอะไรด้วยเหมือนกันอย่างนี้
ก็กลัวนะครับกลัวด้วยว่าเขาหาตัวคนร้ายไม่ได้ก็ หาแพะมาแทนอย่างนี้
ให้สรุปคดีอย่างนี้ กลัวแต่จะเป็นอย่างนั้นนะครับผม

ความคิดจากทางชาวบ้านนะฮะที่เราได้สอบถามข้อมูลมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราพยายามที่จะไปดูเรื่องของเบาะแสใหม่อยู่เรื่องหนึ่งนะฮะ
คือเรื่องกระท่อมหลังหนึ่งกระท่อมหลังนี้เนี่ยในช่วงเวลาที่มีการค้นหาน้องชมพู่เนี่ย
มีชาวบ้านบอกว่ามีอยู่คืนนึงได้ยินเสียงหมาเห่า ค่ะ
แล้วหมาเนี่ยมันเห่าไปทางฝั่งทิศทางของกระท่อมหลังนี้ อ่า
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมถ้าน้องชมพู่ถูกคนร้ายอุ้มตัวไปจากบ้าน
ในช่วงสายสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วไม่มีใครได้ยินเสียงไม่มีใครเห็นเลยเนี่ย
อาจจะปิดปากแล้วก็อุ้มอะไรพาน้องไปเลยเนี่ย
จะไปไหนไม่รู้ล่ะแต่กระท่อมหลังเนี้ยในคืนวันที่สุนัขมันเห่าเนี่ย
เป็นไปได้ไหมว่าคนร้ายมาที่นี่ พาน้องชมพู่นะ
มาทิ้งมาพักเอาไว้ตรงจุดนี้ก่อนจะหาจังหวะเวลาแล้วก็แอบพาน้องนะ
แบกหรือว่าจะอุ้มอะไรขึ้นไปก็แล้วแต่เนี่ยเอาไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟ
แล้วถึงไปพบศพในวันที่สิบสี่พฤษภาคมช่วงค่ำ
วันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขเนี่ยฮะเราก็เลยไปสำรวจกระท่อมหลังนี้นะครับ
ผู้ชมครับคืนวันที่สิบสองพฤษภาคม
หลังจากน้องชมพู่หายไปจากบ้านเมื่อสายสายสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าสุนัขมันเห่าเห่าแล้วแบบเห่าเหมือนเห็นคนแปลกหน้ามาทางนี้นี่แหละ
เห่ามาทางกระท่อมหลังเนี้ยตำแหน่งกระท่อมหลังนี้นะครับ
อยู่ในสวนยางพารานะครับอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่แค่สักประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้น
อยู่ห่างจากบ้านลุงพลประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะสวนยางพาราเนี่ย
อยู่ตรงข้ามบ้านลุงพล แล้วก็อยู่ห่างจากบ้าน ของผู้ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพ่อแบมเนี่ยนะฮะ
ห้าสิบเมตร อันนี้เป็นตำแหน่งที่ตั้งนะ
ไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้จะคือคนที่ต้องสงสัยหรือว่าพาน้องชมพู่มาพัก
มาอยู่ตรงนี้ก่อนก่อนจะพาไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟนะนี่คือจุดตำแหน่งที่ตั้ง
กระท่อมหลังนี้นะครับที่เราเข้าไปสำรวจดูเนี่ย
เป็นกระท่อมเล็กมีห้องเดียวฮะไม่มีประตูหน้าต่าง
หลังคากับผนังเนี่ยเป็นสังกษีค่ะข้างในมีเตียง
แล้วก็มีผ้าห่มอยู่แบบนี้ครับด้านในนะ
เป็นกระท่อมที่อยู่ในสวนยางพารานะบางทีชาวบ้านเขาก็อาจจะ
เอาไว้พักเวลามาสวนยงสวนยางเฝ้าสวน ด้านหน้ากระท่อมนะครับ
มียากันยุงอยู่ มีขวดน้ำกรดด้วยน้ำกรดเอาไว้หยอดยางพารา ค่ะ
แล้วก็มีกระสอบปุ๋ย เราสำรวจดูนะครับพบว่าที่บริเวณกระท่อมเนี่ย
โอ้โหติบอกว่ายุงเต็มไปหมดนะเยื้องไปสักสี่ห้าเมตร
มีห้องน้ำอยู่หนึ่งหลังสร้างเป็นห้องน้ำแบบสังกษี ค่ะ
สภาพก็เก่าแล้วนะแต่ก็ไม่มีร่องรอยอะไรที่อยู่ด้านในนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่ตำรวจเคยมาตรวจสอบกระท่อมหลังนี้เนี่ยมีการตรวจพบ
มีกล่องนมเปรี้ยวขนาดเล็กอยู่ด้วยนะฮะเป็นนมเปรี้ยวกล่องสีม่วง
รสบลูเบอรี่ทิ้งไว้ใกล้กระท่อม เจ้าหน้าที่เก็บไปตรวจสอบแล้ว
น้องชมพู่ชอบดื่มนมเปรี้ยวใช่ไหม อ่า ถ้าตามที่คุณพ่อคุณแม่บอก
ชอบดื่มนมเปรี้ยวนะฮะแต่เราก็ไม่รู้ว่าที่ตำรวจเก็บไปตรวจสอบแล้วอะ
มัน ใช่ไหม เจอดีเอ็นเอเจออะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
หรือว่ามันจะเป็นกล่องที่แบบถูกทิ้งไว้ช่วงเวลาเดียวกับช่วงที่
น้องชมพู่หายตัวไปหรือเปล่าอืมอ่าหรือใครมาทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ค่ะ
คุณกิติศักดิ์ทดลองเดินแล้วจับเวลานะครับท่านผู้ชมครับถ้านับจากจุดที่น้องชมพู่
เล่นขุดดินอยู่ใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าตาย จุดสุดท้ายเลย ที่ พี่สดิ้งบอกว่าน้องเนี่ยเล่นอยู่
แล้วหายตัวไปเนี่ย ถ้าไปยังกระท่อมนี้เนี่ยห่างกันสามร้อยเมตรนะครับ
ต้องเดินผ่านป่าย่าผ่านสวนยางพาราของพ่อแบมนะพ่อแบมเนี่ยบอกว่าเคยเจอลุงพลนะ
ตอนเช้าเนี่ยสวนยางพาราตรงนี้สิบเอ็ดพฤษภาคมก่อนน้องชมพู่หายตัวเนี่ย
ค่ะ ผ่านป่ามันสำปะหลังด้วย แล้วก็ไปผ่านสวนยางพาราของหมอโห้ง
นะที่ลุงพลเนี่ยมารับจ้างกรีดยางให้ แล้วก็จะเดินไปถึงกระท่อม
ที่เป็นกระท่อมต้องสงสัยณขณะนี้ว่าจะเป็นจุดพักร่าง
พักตัวพักศพน้องชมพู่อะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยนะ อยู่ในสวนยางพาราของหมอโห้งนะฮะ
ใช้เวลาเดินเนี่ยห้านาทีสิบห้าวินาที จากจุดที่เป็นต้นมะม่วง
ที่บ้านน้าตาย เราก็ทดลองบ้างอ้าวต่ออีกนะ ค่ะ
ถ้าเดินจากบ้านพ่อแบมมาที่อยู่ห่างจากกระท่อมห้าสิบเมตรเนี่ย
ถ้าเดินจากบ้านพ่อแบมเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องใกล้กว่าใช่ไหม
เพราะว่าใกล้แค่ห้าสิบเมตร ใช่ ค่ะเนี่ยคุณติลองเดินให้ดู
จับเวลาไปด้วยเลย ถูกต้อง ใช้เวลาหนึ่งนาทีกับสิบสามวินาที
แป๊บเดียวเองนะคะ อืม เพราะว่าใกล้แค่ห้าสิบเมตร
แต่จากบ้านน้าตายที่มีต้นมะม่วงเนี่ยอันนั้นเขาไกลสามร้อยเมตรค่ะนะฮะ
ทีนี้ จากบ้านพ่อแบมนะฮะที่ใช้เวลาหนึ่งนาทีสิบสามวินาทีเนี่ย
ถ้าจากบ้านลุงพลล่ะ อืมบ้านลุงพลห่างกระท่อมหลังนี้เนี่ย
ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะฮะ คุณกิติศักดิ์ก็ทดลองนะฮะ
แต่บ้านลุงพลต้องเดินข้ามถนนก่อนนะฮะ ต้องเดินข้ามถนนก่อน
เพราะว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันมีถนนกั้นเดินข้ามถนนก็จะเข้าป่ากล้วย
แล้วมาถึงกระท่อมใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินาทีนะ
อ่าก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่นานมากนะคะ อาจจะดูเหมือนว่าบ้านพ่อแบมเนี่ย
ห่างจากกระท่อมห้าสิบเมตรบ้านลุงพลห่างหนึ่งร้อยเมตร
เออก็ดูตั้งเท่าตัว เนอะก็น่าจะใช้สักสามนาทีอะไรประมาณนี้
แต่ระยะเวลาการเดินใช่ไหมบ้านลุงพลแค่ข้ามถนนผ่านป่ากล้วยหน่อยก็ถึงแล้วไง
มันก็เป็นระยะทางที่มันจะลัดแล้วก็เดินผ่านทางเนี่ยมันต่างกัน
มันก็เลยต่างกันไม่มากสำหรับเวลา คุณกิติศักดิ์บอกว่าเนี่ยมาทดลองดูเนี่ยนะ
เดินไปเดินมาจับเวลาเข้ามาดูพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนี่มากลางวันนะ
โอ้โหยุงเยอะมากยุงเยอะมากนะขนาดกลางวันยังยุงเยอะขนาดนี้
นี่เห็นไหมนี่ยุงนะไม่ใช่แมลงวันนะที่มาหาติเนี่ยนี่ยุงนะฮะ
ค่ะ อ่าติบอกยุงเยอะเหลือเกิน คือถ้ากลางคืนเนี่ย
ไม่ต้องพูดถึงว่ายุงมันจะเยอะขนาดไหน ป่าสวนยางพาราอย่างนี้ด้วย อืม
ช่วงนี้หน้าฝนหรือเปล่ายุงเลยเยอะ ก็ก็มีส่วนใช่ไหม
ช่วงนั้นเนี่ยหน้าร้อนใช่ไหมหน้าแรงนะแต่ยุงเยอะแน่แน่ ค่ะ
ติก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า ถ้า จะมีใครมาในคืนวันนั้น
ช่วงน้องชมพู่หายตัวไปถ้าเด็กถูกพามาแอบมาซ่อน
มาพักไว้ตรงนี้จริงเนี่ยคาดว่าทนยุงกัดไม่ได้
อืม ต้องแบบโอ้โหร้อง วิ่งหนีคือ อยู่นิ่งไม่ได้เลยอะ
อาจจะต้องแบบหมดสติไปแล้วหรือว่าจะเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า
แล้วรอจังหวะเวลาในการพาเด็กขึ้นภูเหล็กไฟเอาไปทิ้งไว้อีกทีหนึ่ง
เราก็ถามพ่อแบมเลยนะฮะพ่อแบมที่บ้านอยู่ใกล้ห้าสิบเมตรเนี่ย
เขาบอกว่าคืนวันที่สิบสองเนี่ยตอนสักทุ่มกว่าถึงสองทุ่ม
ตอนนั้นนอนดูทีวีอยู่ในบ้านได้ยินเสียงหมาเห่า
คือไม่ได้เห่าอย่างเดียวหอนด้วยหมาเห่าหมาหอนอยู่แถวห้องน้ำที่อยู่หลังบ้าน
ทีแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาคิดว่าเป็นวิญญาณของน้องชมพู่มาหาเลยนะ
คุณกิติศักดิ์ก็ถามว่าเอ้าแล้วจะไปคิดว่าเป็นวิญญาณน้องชมพู่มาทำไมอะ ค่ะ
ก็คืนวันที่สิบสองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าน้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว

เจอศพนู่นสิบสี่พฤษภาคมตอนค่ำ

แบมเขาบอกว่าก็เพราะคืนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแหละ
เขาฝันเห็นควายออกลูก

เขาก็เลยคิดว่าน้องชมพู่เนี่ยเด็กที่มีข่าวว่าหายตัวไปจากบ้านเนี่ย

เขาบอกว่าเขาก็เลยบอกกับวิญญาณน้องชมพู่ไปในคืนวันนั้น
คืนวันที่สิบสองอะทุ่มกว่าที่ว่าหมาเห่าหมาหอนเยอะเยอะอะค่ะ
บอกว่าเออยังไงก็ไปหาพ่อกับแม่ที่บ้านนะลูก
เพราะว่าที่นี่เนี่ยที่นี่คือบ้านของเขา

จากนั้นเขาก็ดูทีวีต่ออีกสักพักหนึ่ง
แล้วก็ลุกไปที่โกดังที่อยู่ใกล้บ้าน
แล้วเขาก็เห็นว่าสุนัขเนี่ยมันก็เห่าอีก
เห่าแบบไปทิศทางทางกระท่อม
ที่อยู่ในสวนยางพาราจุดที่ว่าคุณกิติศักดิ์ไปในวันนี้
หมาแถวบ้านเขาเนี่ยอยู่เห่าอยู่สักห้าถึงสิบนาที

เห่าเสียงดังกันโชค
แล้วพ่อแบมบอกว่าระหว่างที่หมาเห่า
เขาก็ได้ยินเสียงแบบก๊อกแก๊ก
แล้วมีเสียงไม้กระทบกันด้วยนานอยู่อีกห้านาที
คุณกิติศักดิ์บอกว่าเอาก็อยู่ไกลแค่ห้าสิบเมตรไม่เดินไปดูหน่อยเหรอ
เพราะกลัวจะมีอันตราย ค่ะ แล้วไม่ใช่เขตพื้นที่สวนของเขาด้วย
เขาก็เลยรีบเดินกลับเข้าบ้านโดยที่หมามันก็ยังเห่าต่อไปเรื่อย
เช้าวันต่อมาเขาเดินออกไปหน้าบ้านนะฮะแล้วก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งแถวหน้าบ้านเขา
ก็เลยคุยเลยถามกันนะเออว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงมาเห่าอะไรเหมือนกันไหม
เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ไกลกันมากซึ่งผู้หญิงคนนี้บอกว่าเออได้ยินนะ
แล้วก็ยังคิดว่าเอ๊ะมีใครเอาน้องชมพู่มาคืนหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ไม่มี
เขาก็ยังตั้งข้อสังเกตไปถึงผู้หญิงคนนั้นว่าทำไมถึงต้องไปสันนิษฐานว่า
มีคนเอาน้องชมพู่มาคืนหรือเปล่าค่ะเนี่ยมันก็เลยเนี่ยฮะแปลกกันไปหมด
พฤษภาคมตอนที่ชาวบ้านช่วยกันออกค้นหาน้องชมพู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ยางพารา พื้นที่ป่าเชิงเขา เดินมาถึงกระท่อมตรงนี้เดินผ่านหมด
เดินผ่านไปหมดคือจุดประสงค์ของกระท่อมหลังนี้เนี่ยเขาสร้างเอาไว้เป็นที่พักของคนที่มากรีดยางมากีดยางกลางคืนกรีดยางเช้ามืดเนี่ยนะแล้วเขาก็เลยเหมือนกับไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรยังไงก็เดินผ่านไปหมดนะฮะแล้วพ่อแบมเนี่ยบอกว่าลักษณะนิสัยที่บ้านของเขาเนี่ยคือจะเห่าคนแปลกหน้าทุกคนคนที่คุ้นเคยนะแต่ไม่เปิดเผยหน้าตาก็จะเห่านะ
ใส่ไอ้โม่งใส่หมวกอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเห่าขนาดตัวพ่อแบมเองเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านแถวนั้นเนี่ยนะ ถ้าใส่หมวกไอ้โม่งใส่หมวกคลุมหมามันยังเห่า พอถอดเนี่ยมันหยุด นี่ ขนาดติมาเนี่ย หน้าหล่อๆยังติมันยังเห่า อืม เนี่ยเห่าโชว์เลย สวมหมวกปิดหน้าหรือเปล่าวิ่งไล่ด้วยเหรอคะ? ตอนนั้นเราเคยจำลองเหตุการณ์คุณจิร
คืนนั้นลุงพลมาแถวนี้แล้วเห็นหน้าลุงพลเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันด้วยเนี่ย

เพราะว่าสนิทไม่เห่าแต่ถ้าไม่สนิทเห่าเลย

แบมบอกว่ามีครั้งหนึ่งลุงพลเนี่ยเคยเดินมาแถวใกล้หมาบ้านเขา

แต่ส่วนใหญ่ลุงพลไม่ค่อยมาบ้านเขาอยู่แล้วอะ
ลุงพลจะขับรถมามากกว่า
ขับรถมาขับผ่านอะไรพวกนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เจอหมา
แต่มีครั้งหนึ่งเคยมาใกล้หมาเขาหมาบ้านเขาเห่า
ประเด็นที่คนในโลกโซเชียลออกมาตั้งคำถามว่าทำไมพ่อแบมเนี่ยเพิ่งออกมาพูด
ว่าได้ยินเสียงหมาเห่าไปที่กระท่อมหลังนี้ในคืนวันที่สิบสองพฤษภาคม

นี่มันต้องล่วงเลยมาตั้งหกสิบกว่าวันถึงเพิ่งจะยอมบอกอะใช่
แบมบอกว่าไม่กล้าให้ข้อมูลตั้งแต่แรก
เพราะคิดว่าคนที่อยู่ในกระท่อมคืนนั้นเนี่ย
อาจจะเป็นใครคนหนึ่ง ที่ตอนนั้นยังไม่มีข่าวออกมาว่ามีคนสงสัย
พอตอนนี้บุคคลคนนั้นเนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยไปแล้ว
เขาก็เลยกล้าออกมาให้ข้อมูลทั้งหมด
แล้วก็บอกเรื่องนี้กับตำรวจไปแล้ว อืม หมามันจะมาหอนก่อนข้างห้องผมหน้าหน้าห้องน้ำนะ หน้าห้องน้ำมันจะหอน นี่แหละ ผมก็คิดว่า ชมพู่แหละมาอืมเพราะว่าคงเสียละเพราะคืนวันแรกผมคืนวันที่สิบเอ็ดนี่ผมฝันว่า
ผมก็คิดว่าเด็กคงเสียแล้วผมก็บอกร้องบอกชมพู่ไปบอกว่าเอ้ยชมพู่บ้านพ่ออยู่ฝั่งโน้นนะ
ถ้ามีอะไรก็ให้ชมพู่ไปหาพ่ออยากให้ช่วยอะไรก็ไปหาพ่อฝั่งนู้น
ลุงอาจจะช่วยอะไรไม่ได้ก็ได้ยินเสียงคล็อกแคล็กคล็อกแคล็ก
คนลื้ออะไรคนมาทำอะไรคลอกแคลกเสียงไม้เสียงอะไรกระทบกันเนี่ย
ผมก็ฟังอยู่เอ้า นานนานถึงห้านาทีเลยนะครับก็แคลกอยู่นั่นแหละ
ผมเปิดประตูออกดู ก็ส่องไปดูก็เออ เอียงซ้ายเอียงขวาไม่เห็นใครเนี่ย
ไม่เห็นผมก็ปิดประตูเข้ามาผมผมไม่กล้าไปดูนะ
ไม่กล้าเดินไปดูเพราะว่ามันจะเป็นผู้ร้ายผมก็กลัวเหมือนกัน
คิดว่าเป็นผู้ร้ายอะมีผู้หญิงเดินผ่านหน้าบ้านผมคนหนึ่งเดินมาก็อ่า
หมาเมื่อคืนนี้หมาเห่าเห่าไม่รู้มันเห่าอะไร เห่าหนักจริง
กระโชกโคกฮากเห่าแล้วก็ได้ยินเสียงค็อกแค็กค็อกแค็ก
เขาคิดว่าเออเขาพูดกับผมว่าคิดว่าเขาเอาเด็กมาคืน
คิดว่าโจรเอาเด็กมาคืนเขาก็ออกมาดู ออกมาดูก็ไม่เห็นอะไร
นี่ฮะนี่คือสิ่งที่พ่อแบมเขาบอกกับเรานะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงนามสกุลจริงเขาคืออะไรยังไงนะ ค่ะ
ติเขาไปถามไปเจอมานะฮะ ต้องไปถามติ ใช่ไหม

เออคุณตินี่รู้รู้อะไรเยอะเหมือนกันนะ
แต่ข้อมูลตรงนี้ ก็คงเป็นปริศนาที่ จะต้องไปขยายต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เราไปถามคุณแม่น้องชมพู่นะฮะเรื่องกระท่อมหลังนี้
กระท่อมที่อาจจะเป็นจุดที่พาน้องชมพู่มาทิ้งมาพักเอาไว้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าก็เพิ่งทราบข่าวนี่แหละ
ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพบกระท่อมกลางสวนยางพาราที่เป็นจุดต้องสงสัยจุดใหม่
แล้วกระท่อมสวนยางพารากระท่อมนี้นะครับอยู่ตรงข้ามบ้านลุงพลด้วย
เนี่ยปัญหามันคือตรงนี้ไงใช่ไหมแล้วแม่น้องชมพู่เขาสงสัยลุงพลอยู่นะครับ
สวนยางพาราสวนนี้ที่มีกระท่อมอยู่เนี่ยคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
เป็นของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะซึ่งก็รู้จักอยู่
ซึ่งเจ้าของสวนเนี่ยเขาไม่มีลูก
กล่องนมเปรี้ยวกล่องสีม่วงที่เจอเนี่ย
แม่น้องชมพู่บอกว่าก็ไม่แปลกใจที่จะเจอนะ
เพราะปกติเวลาคนเข้าไปสวนยางพารากันเขาก็ถือไปกิน
ไปดูดแก้หิวอะไรอย่างนี้อันนี้ก็มี
แต่เป็นอันนี้กล่องนมเปรี้ยวแบบนี้ลักษณะเหมือนกล่องของเด็กเนี่ย
เป็นไปได้ไหมคนร้ายตอนที่พาน้องชมพู่มาพักมาซ่อนที่นี่
เอามาให้เด็กกินคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
ลูกสาวไม่กินนมเปรี้ยวกล่องเล็กลักษณะแบบนี้นะ
ี่ห้อแบบนี้อันนี้ไม่ใช่ที่น้องชมพู่จะชอบกิน
ถ้าคนรู้จักแล้วจะเอามาให้น้องกินเนี่ย
จะรู้ว่าน้องเนี่ยจะไม่กินกล่องแบบนี้
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนร้ายจะเอามาให้น้องกินหรือเปล่าอะไร ค่ะ
มันง่ายไหมครับกับการขึ้นไปภูเหล็กไฟข้างหลัง

เพราะว่ามันเป็นช่องแถวยางโล่งขึ้นไปเลยตรงขึ้นไปเลยค่ะ
ไม่กินค่ะน้องกินบูเบอรี่จริง
แต่ว่าน้องกินแค่กล่องใหญ่กล่องละสิบบาทค่ะ

กล่องคิดนี่คือไม่กินสักสักรสชาติเลย
สไหนก็ไม่กินค่ะถ้าเป็นกล่องเล็ก

นอกจากว่าน้องหิวจนทนไม่ไหว ค่ะ อ่า
ก็ต้องรอฟังความคืบหน้าจากตำรวจกันต่อไป ใช่

สิบ คดีน้องชมพู่
นับไปด้วยกันแหละค่ะว่ามันจะไปจบแล้วก็สิ้นสุดอยู่ที่วันที่เท่าไหร่นะคะ